ในช่วงเวลาที่เราจะต้องรู้ว่าฟ้าฝนเป็นยังไงนะครับ

การแถลงข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาคือฮามาก

เพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยา
โดยท่านอธิบดีนะครับดรภูเวียงประคำมิน
ท่านก็แถลงว่าสถานการณ์ของพายุคาจิกิ

จะมีผลกับที่ไหนอะไรยังไงบ้าง

ไปพลาดไปลั่นตรงไปกด

มันเป็นลักษณะเหมือนเซ็นเซอร์มันก็จะใส่ไปเรื่อย

เอาไปดูกันหน่อยครับ

สำหรับการติดตาม
ความเคลื่อนไหวของพายุ

พายุโซนร้อนคาจิกิขอย้อนกลับไป

หรือพายุดีเพรสชันนี่ได้พัฒนาตัวขึ้น
แล้วก็กลายเป็นพายุโซนร้อน

ก็ไลฟ์ไปได้สักสี่นาที

ใหม่แห่งการรายงานสภาพอากาศ

พรุ่งนี้ท่านอธิบดีอาจจะต้อง เออ ทำต่อ

เพราะว่าข้อมูลเดี๋ยวนี้แม่นมากนะครับ

จะไปทางไหนบ้างเนี่ยจะได้เตรียมตัวรับมือกันทัน